สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ
มาที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ
นั่นก็คือวัดสัตหีบนะคะหรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกกันค่ะว่าวัดหลวงพ่ออีนะคะ
เดี๋ยวตามหมอไก่เข้าไปไหว้หลวงพ่ออีด้านในเลยนะคะตามมาเลยจ้า
พิกัดเฮงแรกนะคะ เมื่อเรามาที่วัดสัตหีบค่ะ ก็ต้องมาที่วิหารหลวงพ่ออีก่อนเลยนะคะ
และวันนี้นะคะหมอไก่ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ค่ะซึ่งพระอาจารย์นะคะจะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ

เจริญพรหมอไก่ วิหารสัตหีบเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสี่โมงครึ่ง ค่ะ
ตรงนี้คือที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนสำหรับให้สักการะ
กราบหลวงพ่ออีแล้วนะคะแต่ในเรื่องของประวัติของหลวงพ่ออีค่ะต้องถามจากพระอาจารย์นะคะ
สำหรับประวัติหลวงพ่ออีหรือพระครูวรเวทมุนีหลวงพ่ออีพุทธสโล
เป็นพระภิกษุผู้เรืองเวทในด้านของคาถาอาคมเรืองเวท
วิชาต่างๆพ่ออีก็เรียนมากับหลวงพ่อปาน
วัดมงคลทาวาสหรือวัดบางเหี้ย
ในสมัยก่อนน่ะสงครามอินโดจีนหลวงพ่ออีก็เล็งเห็นว่า
เมื่อพันธมิตรจะมาทิ้งระเบิดก็ได้เดินออกมากลางแจ้งแล้วก็โบกสะบัด

ปัดระเบิดให้ไปตกในทะเล
แล้วเคยได้ยินว่าข้าราชการนะคะ

นิยมที่จะบูชาองค์หลวงพ่ออีใช่ไหมคะ
ใช่วัตถุมงคลที่โด่งดังมากก็คือประหลัดขิก
สมัยก่อนน่ะลูกศิษย์ที่เป็นชาวประมงก็ดี

เมื่อพกประหลัดขิกหลวงพ่ออีแล้วเนี่ย

ปรากฏว่าไม่สามารถทำอันตรายต่อลูกศิษย์คนนั้นได้

ยันของหลวงปู่อีก็จะมีทั้งสีแดงและสีขาว
สมัยสงครามเนี่ยหลวงพ่อก็ได้แจกกับทหารไปรบ
ปรากฏว่ารอดปลอดภัยกลับมา
สำหรับเหรียญรุ่นแรกพศสองสี่เจ็ดสามปัจจุบันนี้ก็หายากแล้วนะ
แต่ก็ยังมีรูปถ่ายให้เห็นอยู่
นอกจากวิหารหลวงพ่ออีนะคะยังมีอีกหนึ่งพิกัดเฮงค่ะ
ที่ต้องมาให้ได้เลยนะคะนั่นก็คือ

สำหรับเจดีย์ร้อยปีสร้างเนื่อง
ในโอกาสที่วัดสัตหีบครบ หนึ่งร้อย ปี
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อัฐิ
หรือกระดูกหลวงพ่ออีที่เจดีย์มุกแห่งนี้นะ
นั่นคือรอยพุทธบาทจำลองสร้างในสมัย
หลวงพ่ออี พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
แล้วนอกจากสองสิ่งนี้ค่ะยังมีสิ่งไหนอีกไหมคะ
ที่อยู่ตั้งแต่สมัยหลวงพ่ออีท่านยังมีชีวิตอยู่อะค่ะ
เป็นตำรายากับหินบดยานะ
ในสมัยนั้นก็คือเป็นสมุนไพรแล้วก็คาถาอาคม
ตรงนี้คือหินบดยาครับที่หลวงพ่อก็ใช้ใช้หินบดยาเนี้ย
บดสมุนไพรเพื่อเป็นตัวยารักษาโรคให้แก่ญาติโยม
ใครก็มาอธิษฐานลูกให้หายเจ็บหายป่วย
แต่ว่าคือห้ามยก ใช่ถูกต้องถูก
ในสมัยช่วงรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดนะคะ
ในช่วงนั้นเนี่ยการแพทย์ก็ยังไปไม่ทั่วถึงนะคะ
ก็เลยทำให้เวลาที่ชาวบ้านค่ะเขามีการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ
ก็เลยต้องมีการมาหาหมอยาหรือว่ามาหาพระ
ที่มีความรู้ในเรื่องของยาสมุนไพรนั่นเองค่ะ
อีกหนึ่งพิกัดเฮงนะคะที่แนะนำให้มาเลยค่ะ
นั่นก็คือวิหารบูรพาจารย์ค่ะ

ภายในก็จะบรรจุรูปหล่อหรือรูปเหมือนของ

ก็คือรูปแรกหลวงพ่ออีหรือพระครูวรเวทมุนี
หลวงพ่ออีพุทธสโรเจ้าอาวาสรูปแรก
อดีตเจ้าวาดรูปที่สองคือพระครูศรีสัตคุณ

รูปที่สามก็คือพระครูศรีสัตคุณ
หรือหลวงพ่อสายบัวบัญญัติโกมุทโธ
รูปที่สี่ก็คือหลวงพ่อพระครูวิบูลย์
ธรรมบาล ธรรมปาโล หรือหลวงพ่อเหลง
แล้วจุดนี้ค่ะเวลาคนที่เขามาขอพร

ปรารถนาทรัพย์ปรารถนาโชคลาภ
ปรารถนาลาภยศปรารถนาความสุข
แล้วก็แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง
เมื่อประสบความสำเร็จก็ปิดทองอย่างเดียว

พิกัดเฮงวันนี้นะคะได้มากราบหลวงพ่ออีค่ะ
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองไทยนะคะ

ขอให้เห็งปังรวยกันทั่วหน้าเลยนะคะ
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ